ก็มาตามความพร้อมของทีมวอเล็กบอลสาวไทยในการแข่งขันซีเกมนะครับ
อเล็กบอลชายของเราเนี่ยพลาดเหรียญรางวัลไปอย่างน่าเสียดายนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราเคยเป็นแชมป์ซีเกมมานะครับ
เคยเป็นรองแชมป์แล้วก็เหรียญทองแดงแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
เราไม่มีเหรียญติดไม้ติดมือเพราะว่ารอบชิงเหรียญทองแดง
เราแพ้ให้กับเวียดนาม
มาที่วอเล็กบอลหญิงครับเวียดนามก็ถือว่าเป็นคู่แข่งสำคัญ
ก็ต่อยอดถึงกระแสในทีมชาติแน่นอน
ส่วนทีมไทยยังไงก็ตามนะครับด้วยศักดิ์ศรีก็ต้องเป็นแชมป์ในรายการนี้ให้ได้
ถ้าจะบอกว่าตัวเองนั้นก้าวไปสู่ระดับโลกแล้วนะครับเจอใครก็ต้องไม่กลัวแล้วนะครับ
ซึ่งวอเล็กบอลหญิงไทยลงสนามเกมแรกเนี่ยนะครับเจอกับอินโดนีเซีย
วันนี้ห้าโมงเย็นโค้ชด่วนนานัยศรีวัชระเมธากุล
หัวหน้าผู้สอนก็บอกว่าการซ้อมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเตรียมมาพอสมควร
ขึ้นอยู่กับการผสมกันแต่ละคนมาแต่ละที่ก็ต้องมีวิธีการเล่นในสไตล์ที่แตกต่างกัน
ต้องดูว่าจะกลมกลืนขนาดไหนนะครับและต้องพยายามเซฟนักกีฬาให้มากขึ้น
เสียเหงื่อเยอะพลังงานเยอะ เพราะว่าเจออากาศร้อนครับ ฝึกซ้อมเองแข่งขันเองค่อนข้างร้อนแล้วก็อากาศข้างนอกเนี่ยค่อนข้างร้อนมากนะครับทำให้เรื่องของเราต้องพยายาม save นักกีฬามากขึ้นในเรื่องของการที่จะต้องใช้
เสียเหงื่อเยอะพลังงานเยอะอะไรพวกนี้นะครับคงต้องปรึกษาทางแพทย์อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนอัชราพรคงยศครับบอกว่าเจออากาศที่กัมพูชาร้อนจริงเหมือนที่เพื่อนบอกเลย

เธอไปเล่นอยู่นะครับในยุโรปที่ตุรกี
เกมแรกเจออินโดอาจจะไม่เล่นร่วมกับทีมเยอะ
แต่รู้ว่าระบบของทีมเป็นยังไง
จะพยายามปรับจูนเข้าหาเพื่อร่วมทีมให้ได้เร็วที่สุดครับ
ไปตามกันต่ออาการบาดเจ็บของพุทธพลบุญศรครับ
ทำให้ไม่สามารถลงวิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรได้นะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยครับเจ็บตรงนี้ครับ
ใน สองร้อย เมตรชายกำลังจะสปรินต์ครับ
ในช่วงห้าสิบเมตรโอ้โหกล้ามเนื้อกระตุกครับ
สมาคมวางตัวสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรแทนไปแล้วนะครับ
ก็คือโอ๊ตธวัชชัยหีมเอียด ซึ่งถูกวางตัวให้วิ่งไม้ไหนเนี่ย
เดี๋ยวสตาร์ฟต้องหารือกันอีกทีนะครับในรายละเอียด
โอ๊ตธวัชชัยวัยสิบเก้าปีนะครับกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
แล้วก็คว้าหกเหรียญทองในกีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลแห่งประเทศไทยนะครับ
ในรายการศรีวิชัยเกมครั้งที่สามสิบเจ็ดนะครับ
ตารางเหรียญตอนนี้ครับสรุปออกมา
กัมพูชา สามสิบเจ็ด เจ้าภาพนะครับที่สองเวียดนาม สามสิบ
ไทยนะครับตามมาติดยี่สิบเก้าเหรียญทอง
เหรียญเงินและสามสิบสี่เหรียญทองแดงนะครับ
ที่สี่อินโดแล้วก็ที่ห้าฟิลิปปินส์ตามลำดับนะครับ